จำได้ใช่ไหมว่ามีคลิปของน้องคนหนึ่งเนี่ย
ใส่ชุดขาวใส่หน้าใส่แมสสีขาว

เออนั่งอยู่ริมสะพานใช่ไหม

ปรากฏว่าน้องเขาเป็นเด็กพิเศษแต่ว่าไปย้อนดูคลิปนั้นหน่อยครับ

นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ

หนุ่มพี่ขับวินเนี่ยพี่กลัวหมดเลยเนี่ย

นี่นะครับคลองสำโรงนะครับ
นี่แหละครับเป็นภาพตอนที่พี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยขับผ่านโอ้ยน้องพี่กลัวหมดเลยเนี่ย
มาแต่งตัวแบบนี้ทาหน้าขาวแบบนี้ใส่แมสแบบนี้นะฮะ
เกิดขึ้นที่ข้ามคลองสำโรงครับจังหวัดสมุทรปราการ
ชายคนนี้ก็นั่งอยู่บนท่อส่งน้ำปลาปลาขนาดใหญ่
เรียกว่าใครขับผ่านมามีสะดุ้งกันบ้างอะมีตัวโยกบ้างนะฮะ
ล่าสุดตำรวจสภสำรงเหนือเชิญตัวมาแล้วครับ
หนุ่มชุดขาวหน้าขาวคนนี้มาพร้อมกับผู้ปกครองมา
เจอกันที่โรงพักมาสอบถามซะหน่อยว่า
ไปยังไงมายังไงทำไมไปทำอย่างนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าน้องเขามีอาการทางสมองครับ
แล้วน้องเขาอายุแค่สิบห้าปีปัจจุบันเนี่ยอยู่กับคุณยาย
แล้วก็ชอบเดินเล่นอยู่บริเวณศาลเจ้าพ่อทัพ
น้องก็ยกมือขอโทษนี่นี่หน้ากากที่น้องเขาใส่วันนั้นนะฮะ
นี่ค่ะโอ้เห็นแล้วตกใจเลย
คือใส่ตอนกลางวันแสกอาจจะไม่น่ากลัวมากหรอกพี่ปุ้ย

หลอนเหมือนกันนะฮะแล้วน้องก็เนี่ยยกมือไหว้ขอโทษ
บอกว่าหลังจากนี้ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว

ขอโทษนะพี่ที่ที่ผมใส่ชูชุดขาว
แต่งแต่งตัวเป็นผีแกล้งโทนหนึ่งโทษทีนะพี่
ผมผมนั่งนั่งดูเฉย
แล้วก็ทีนี้อยู่อยู่มีคน
มอไซค์มาถ่ายคลิปถ่ายคลิปเอาไปลงเฟสเลย
แล้วก็ทีนี้ผมไปเปิดดูผมผมเห็นนะว่า
ว่าเขาเอาไปลงเฟซทำไม อืมน้องก็ขอโทษเรียบร้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ตักเตือนไปแล้วก็บอกผู้ปกครองว่าเออคุณยายหลังจากนี้ดูน้องดีๆนะถ้าจะปล่อยมาข้างนอกอะแต่งตัวดีๆดีกว่าอย่ามานุ่งขาวห่มขาวหน้าขาวแบบนี้อย่ามาเล่นพี่เล่นแบบนี้อีกเลย